ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาปาดหน้ารถกระบะ
แล้วรถกระบะนี้นะคุณผู้ชมเป็นรถประจำตำแหน่งของท่านเจ้าอาวาส
ประโยคนึงที่พูดมาคือจีบเมียกูทำไมอุ้ย
แล้วบนรถใครนั่งอยู่อะเจ้าอาวาสนั่งอยู่หรือเปล่าเปล่านะคะ
บนรถเนี่ยมีคนขับรถนั่งอยู่แล้วมีลูกชายสองคน
เหตุการณ์นี้เด็กเจ็ดขวบคุณผู้ชม
ถูกยิงค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
นี่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ตรงทางเข้าวัดเขาอังคารถนนสายบ้านเจริญศุกร์
สวายสอที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรัมย์
นี่ค่ะตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติไปตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะจะให้ดูตรงประตูข้างคนขับ
มันมีรอยกระสุนทะลุประตูหกรู
แล้วกระจกด้านหน้าขวาอีกหนึ่งรูไฟหน้าขวาหนึ่งรู
หัวกระสุนเนี่ยนะไปตกอยู่ในรถอะสิบสองหัว เยอะมากนะ
บนถนนนะเจอปลอกกระสุนสิบห้าปลอกเจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดเลย
เอาไว้เป็นหลักฐานทีนี้พอฟังแบบนี้เนี่ย
จะบอกว่ายิงรถพลุนเลยก็ได้ แล้วคนในรถล่ะจะเป็นยังไง ค่ะ
คนขับล่ะบาดเจ็บขนาดไหน
คนเจ็บเนี่ยนะคะคือน้องพักขพลนามวงศาหรือว่าน้องแซม
เป็นลูกชายของคนขับรถกระบะ
โดนกระสุนเจาะไปที่กลางหลังนัดหนึ่ง
ทีนี้ไปคุยกับพ่อน้องแซมซึ่งเป็นคนขับรถกระบะคันนี้
ชื่อว่าคุณพ่อสมบัตินามวงศา
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดเขาพระอังคาร
ส่วนรถคันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งของท่านเจ้าอาวาส
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยผมเอารถคันนี้ไปล้าง
กำลังขับรถเพื่อจะกลับไปส่งวัด
แล้วขับมามีลูกชายสองคนคือน้องแซมกับน้องภูมิ
น้องแซมเนี่ยคือเด็กชายพักขพลเจ็ดขวบ
แล้วน้องภูมิเด็กชายภูมินอายุห้าขวบ
ทีนี้พอ มาถึงตรงที่ มันเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม เขาก็เลี้ยงลูกเขาดี
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุไม่น่าจะเกินสี่สิบปี
ขี่มอเตอร์ไซสีดำมาไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้ทะเบียน
ประกบด้านข้างเลยขับปาดขวางหน้ารถกระบะเลย
แล้วก็ตะโกนมาตะโกนมาบอกคนในรถนะ
ว่าจีบแฟนกูทำไม หลังจากนั้นกระหน่ำยิงเลยค่ะ ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่คุณพ่อสมบัติขับรถอยู่ก็ห่วงลูกนะ
พยายามที่จะขอร้องแล้วอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ข้างในรถมีเด็กอยู่สองคนมีอะไรค่อยคุยกันสิ
ปรากฏคนร้ายไม่สนใจค่ะเดินพุ่งเข้ามา
แล้วก็ยิงข้างรถอีกหลายนัดหลังจากนั้นนะหนีไปเลย
แล้วตอนนั้นหัวอกคนเป็นพ่อหันไปมองลูกก่อนเลย
น้องแซมหันมาบอกพ่อบอกว่าพ่อช่วยหนูด้วย
หนูเจ็บหลังพ่อพาหนูไปหาหมอด้วย
นี่คือประโยคสุดท้ายค่ะที่น้องแซมพูดได้
หลังจากนั้นเนี่ยนะพ่อมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกเลย
รีบประคองรถขับรถไปไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ให้รีบพาน้องแซมลูกชายส่งโรงพยาบาลหน่อย
ทีนี้ก็เลยต้องมาถามถามคุณพ่อนี่แหละ
ว่าพ่อมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า

คุณพ่อสายหัวนะบอกว่าไม่เคยเลย
แล้วไอ้คนร้ายที่มันเอาปืนมายิงเนี่ยไม่รู้จักด้วยว่าเป็นใคร
ส่วนที่คนร้ายตะโกนมาตะโกนมาบอกว่าจีบเมียกูทำไมเนี่ย
คุณพ่อบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพราะว่าตัวผมเองลูกสองคนแล้วนะ

เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะยิงผิดคนนี่ค่ะ
เสื้อสีชมพูนี่คือคุณพ่อไหนลองฟังหน่อยสิ
ผมไปกับลูกสามคน มีมีเด็กสองคน
เขาก็ยิงอย่างเดียว ไม่สนใจ จากนั้น ขับรถตามได้เลย
ผมจอดเลยครับ ผมจอด
ผมบอกผมขอร้องบอกอย่ายิง ในรถมีเด็ก
ถ้าจะยิงยิงผมคุยกันก่อนก็ได้
เพราะว่าผมไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
เขาคิดว่า ผมไปจีบแฟนเขา
แต่ผมไม่เคย อย่ายิง

กลัวอย่างเดียวกลัวถูกลูก

ครับลูกบอกว่า พ่อช่วยนายด้วย

เจ็บหลังพานายไปหาหมอด้วย
ฟังเล่าก็น้ำเสียงพ่อเสียงสั่นเลย
คุณจุธารัฐคุณชิสาหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่

ถ้าเกิดว่าขับรถมาแล้วแบบเราอยู่คนเดียว
แล้วอยู่กับลูกอีกสองคนมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

ทีนี้ ตัวคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อสมบัติก็คิดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัว
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะยิงผิดตัวนั่นแหละ

ว่าไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มารัวยิงเป็นสิบสิบนัดเนี่ยคือใคร
คือในตู้ค่ะคุณผู้ชมอายุสามสิบเจ็ดปี
ในตู้เนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติด
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาไม่กี่เดือน
ดูสิมาก่อเหตุแบบนี้อีกแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งตามตัวในตู้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ถ้าใช้ยาเสพติดบางทีอาจจะหลอนก็ได้นะ
คิดไปเองอะไรแบบนี้นะ
ให้ตำรวจรีบจับให้ได้โดยเร็วนะคะ